สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะครับ

วันนี้คุยกับอาจารย์และคุยกับคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเรื่องของนักโทษและเรือนจำน่าสนใจนะครับคุณผู้ชม
ในเบื้องต้นผมมีข้อมูลให้คุณผู้ชมติดตามกันครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับพบว่าหลายประเทศในยุโรปตอนนี้เขาเริ่มทยอยปิดเรือนจำแล้ว
แต่สวนทางกับประเทศไทยที่นักโทษล้นเรือนจำผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับ มีตัวเลขมาอ้างอิงด้วย
นี่คือสถิติครับนักโทษของไทยเนี่ยล้นเรือนจำมากที่สุดติดอันดับที่หกของโลก
และถือว่ามากที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนี้ ดังนั้นคำถามแรกครับอาจารย์

โอ้โหนักโทษของไทยเนี่ยมันมากมายขนาดนั้นเลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าดูสถิตินะครับที่ศึกษาโดยมหาวิทยาลัยลอนดอนนะครับ
เปรียบเทียบประเทศ สองร้อย กว่าประเทศในโลกนะครับ จะเห็นตามภาพนี้เลยนะครับว่า
ประเทศไทยนะครับมีนักโทษอยู่ประมาณ สามแสนสองหมื่น คนครับ ครับ
ที่คิดแล้วเป็นอันดับหกของโลกครับ ครับซึ่งการคิดแบบนี้นะครับ
อาจจะยังไม่ค่อยเป็นธรรมเพราะมี ประเทศเล็กประเทศใหญ่นะ ครับครับอืม
ถ้าเทียบกับประชากรเท่ากันนะครับ เราก็จะเห็นอีกภาพหนึ่งครับ
ถ้าเทียบประชากร หนึ่งแสน คนนะครับ ไทยนะครับก็จะมีนักโทษอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับ
ต่อประชากรแสนคน คิดเป็นอันดับ แปด ของโลกครับ ครับ
โอ้โห อาจารย์ครับ เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ
จุดที่นักโทษไทยล้นเรือนจำอะครับ
ครับสาเหตุสำคัญนะครับเพราะว่าของเรากระบวนการยุติธรรมของเรานะครับ
เน้นกระบวนการทางอาญาเยอะนะครับอะไรอะไรก็เป็นอาญานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่องยาเสพติดนะครับ เสพมากเสพน้อยก็เป็นโทษอาญานะครับ
นอกจากนี้นะครับเรายังลากเอาคดีต่างๆที่ต่างประเทศถือว่าเป็นคดีส่วนบุคคล
เช่นคดีเช็คนะครับเช่นคดีหมิ่นประมาท เข้ามาเป็นคดีอาญาด้วยครับ ครับ
ต่างๆ เหล่านี้ทำให้เกิดคดีที่ไม่จำเป็นปีหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน คดีครับ
อาจารย์ครับแสดงว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยในแต่ละปีที่มีการตัดสินลงโทษเนี่ย
คือโทษจำคุกก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยสิครับถูกไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเกิดเราดูสถิตินะครับ อย่างดูในภาพนี้นะครับ
จะเห็นว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเรามีการลงโทษประมาณ สองหมื่น คดีนะครับครับ
คน มีการจำคุกถึง เจ็ดพัน คนนะครับ มีจำตั้งแต่ หนึ่ง ปี สอง ปีมากบ้างน้อยบ้างครับ
เรียกได้ว่าจำคุกเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ไม่ให้นักโทษล้นเรือนจำ
เราควรจะมีแนวทางในการบรรเทาเบาบางปัญหานี้ยังไงครับอาจารย์
ครับการที่คดีมีนักโทษติดคุกเยอะนะครับสร้างต้นทุนต่อสังคมเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นเราควรลดโทษอาญานะครับให้เหลือเท่าที่จำเป็นครับครับ
เหลือเฉพาะการเป็นการทำผิดต่อแผ่นดินจริงๆทำให้เกิดความไม่สงบสุขต่อสาธารณชนจริงๆครับ
และหันมาใช้โทษปรับให้มากขึ้นครับ ถ้ายังต้องใช้อาญาอยู่นะครับ ก็ใช้โทษปรับครับ
เพราะโทษปรับนั้นจะไม่ทำให้รัฐเสียสตุ้งสตังค์รัฐกลับได้เงินจากประชาชนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือบางส่วนของข้อเสนอแนะเกี่ยวกับปัญหานี้นักโทษล้นเรือนจำนะครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ
เราทุกคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ